นี่เป็นภาพที่มีการเปิดเผยล่าสุดนะครับ
เป็นโทรศัพท์มือถือของ เด็กชายวัยสิบสี่ปีคนก่อเหตุนะครับ
จะเห็นว่าเขามีการนี่ซ้อม
ใส่แมกกาซีนถอดแมกกาซีนปืน
นี่ตำรวจได้จาก โทรศัพท์มือถือของเขานะฮะ
นี่เป็นการเปิดภาพคนก่อเหตุที่ซ้อมยิงปืนนะฮะ

แล้วตามข้อมูลตามรายงานนี่ครับ
บอกว่าเขาชื่นชอบเล่นเกม
แล้วก็ส่งภาพแมกกาซีนบรรจุกระสุนปืน
เป็นคลิปวีดีโอแบบนี้นะฮะ นี่ของมันเลยเนี่ย ซ้อมมา
เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยคงต้องรอให้เจ้าหน้าที่เขาออกมาแถลง
ว่าชี้แจงเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับ
ว่ามันจะเป็นองค์ประกอบ
เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับพฤติกรรมแบบไหนอย่างไร

เป็นคลิปที่ เกิดขึ้น นานหรือยังหรืออะไรยังไง
ส่วนซ้ายมือก็เป็นเกมเป็นเกมที่เขาเล่น
ค่ะคือเบื้องต้นตอนนี้นะคะคือผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
พอควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้เนี่ยคือผู้ก่อเหตุก็ยังพูดจำไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ
วกไปวนมาอ้างว่าเหมือนกับหลอนมีคนมากระซิบข้างหู
แต่คำถามสำคัญก็คืออายุสิบสี่ครอบครองอาวุธปืนได้ยังไง
เอาปืนมาจากไหนตรงนี้เด็กไม่ตอบเลยนะคะจนถึงตอนนี้ไม่มีข้อมูลมาเลยอะ
คือเด็กยังไม่ยอมตอบว่าเอาปืนมาจากไหนครอบครองปืนได้อย่างไร
คือจริงแล้วเราก็มีข้อมูลเรื่องของผู้ปกครองของเด็กคนนี้นะคะ
ก็ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีปืนอยู่ในบ้านหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
แต่เด็กคนนี้ครอบครองปืนส่วนคำถามที่ว่าแล้วจะเป็นการลอกเลียนแบบจากการเล่นเกมหรือเปล่า
ก็คือทฤษฎีการลอกเลียนแบบมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้เรื่องของการลอกเลียนแบบ
ถ้าหากว่าอยู่กับสิ่งนั้นซ้ำๆบ่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ อ่า เอาละ